จะโดนผู้หญิงทั้งสตูเนี่ยรวมถึงเป๊กด้วยหอมแก้ม ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ร้องผิดร้องผิด

ถึงตัวจะดำแต่การกระทำเป็นสีชมพูนะคะ
ถ้าคุณร้องครบสิบเพลงฟินาเล่ที่คุณบุ๋มบิ๋มค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน